สภาพร่างกายพร้อมแค่ไหนครับตอนนี้
ก็พร้อมพร้อมตลอดครับพี่พร้อมตลอด

ก็อาจจะมีแค่แบบเมื่อยจากการแข่งเฉยๆ
กล้ามเนื้อที่แบบใช้ใช้พลังอะไรอย่างเงี้ย
เราไปสร้างประวัติศาสตร์อย่างนี้ เป็นไงบ้างครับ
ความรู้สึกในในห้าสิบเอาไม่เกี่ยวกับผลการแข่งขันนะในวันนั้นดีกว่า เอ่
ก็ดีใจครับที่แบบเราได้แบบ
เราเหมือนแบบเราไปทำชื่อเสียงให้คนไทยด้วย
แล้วก็เราก็เหมือนแบบเป็นคนที่แบบ
พยายามทำให้รุ่นรุ่นน้องได้ตามไปเยอะๆครับ
ก็ ทุกครั้งที่ลงเล่นเราก็
เราก็ไม่ได้เล่นแค่ตัวของผมคนเดียว
เหมือนแบบเราก็ เอาชื่อคนไทยที่ผมชื่อชนาธิปเนี่ย
อยากทำให้คนไทยแบบชื่นชมแล้วก็เชียร์

ก็แบบเขาก็ยังแบบเล่นเพื่อคนไทยทุกคน
วันนี้เนี่ยคนญี่ปุ่นค่อนข้างจะให้การยอมรับเจแล้วนะครับผม
เจอยากฝากอะไรถ้าเกิดว่ามันทำให้น้องๆเนี่ยสามารถ เดินตามรอยความฝันของเจได้
ผมว่าเด็กตอนนี้เก่งเยอะมากครับ
ผมดูก็รู้สึก เด็ก ทุกวันนี้เหมือนมีการพัฒนาเยอะ
ผมก็อยากให้เขาถ้ามีโอกาสได้ถ้าได้รับโอกาสที่ดีแล้วก็
เขาอยากจะไปสู้ในต่างแดนจริงๆก็ผมว่าก็ควรที่จะออกไปท้าทายกับ ความฝันของตัวเองนะครับ

ผมว่าการเป็นนักเตะทีมชาติอะผมว่าทุกคนคือนักเตะที่ดีที่สุดของทีมชาติแล้วครับ
คือผมว่าทุกประเทศเขาก็อยากเอาชนะเล่นเพื่อประเทศเหมือนกัน
เราก็อยากเล่นเพื่อประเทศกัน เล่นเพื่อประเทศเหมือนกัน
เพราะว่าชุดนี้ที่ติดมาก็คือชุดที่ดีที่สุดที่โค้ชเลือกมาในณตอนนี้
เพราะทุกคนคือทีมชาติ ผมว่าน่าจะเป็นเกมที่มันแล้วก็เราก็ไปเล่นเพื่อชาติ
ในฐานะรองกัปตันครับ อยากจะพาทีมเข้ารอบไหมครับผม เออเป็นกับ
เป็นรองกัปตันหรือเปล่าไม่รู้เลยเนี่ย
ก็ผมว่าคือผมก็มองว่าคือเราต้องเอาชัยชนะเพราะว่า
ในใจผมเองก็รู้สึกเราก็เจ็บปวดแหละที่เราแพ้เอเชียนคัพมาอะไรเงี้ย
ก็อยากชนะ ยิ่งชนะในบ้านเขาก็ยิ่งดี แต่ว่า
จีนเป็นทีมที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆครับเราต้อง ช่วยกันแล้วก็พยายามช่วยกัน
เคยไปชนะมาแล้วด้วย แต่ว่ามันเป็นคนละชุดกันตรงนี้เป็นไงบ้างครับ
คือ เราอาจจะเคยชนะมากกว่ามันเป็นอดีตไปแล้ว
พอมองย้อนไปเราก็ พอมาปัจจุบันเราแพ้เขา